ไปดูหน้าตากันก่อนนะคุณผู้ชมนี่ค่ะนี่นี่
เห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง โอ้ โหน่าทาน มาก ค่ะ โอ้โหคือ มันก็ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะ
ใช่ ถูกต้องแล้วคุณเห็นไหม แต่นี่ใส่ไหลบัวลงไปใช่ไหม
สีขาวหั่นเป็นแว่นเล็กแบบนี้เป็นท่อนอะ
นี่คือก๋วยเตี๋ยวไหลบัวหน้าตาดูดีมากเลยนะคะแล้วชามที่เขาใส่อะ
ลักษณะเหมือนเปรย์นอนไหม เออนี่ก็เสิร์ฟมาแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะชามที่เขาใส่เนี่ยเสิร์ฟมาเหมือนเปรย์นอนของเด็กเลย
ไอเดียเขาบันเจิดมากตั้งแต่การเสิร์ฟมาเลยนะคะคุณ
ร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวไกวเปล สำหรับใครที่ชื่นชอบเมนูเส้นนะคะ
ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่อยากจะแนะนำให้ไปลองชิมลองทานกันดูนะคะ
และไม่ควรพลาดเลยเพราะว่า เขาว่ากันว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่เนี่ยอร่อยเด็ด
และก็ไม่เหมือนใครที่สำคัญคือไม่มีใครเหมือนด้วย โอ้
เขายึดสไตล์อาหารแบบท้องถิ่นท้องถิ่นฟังแล้วไม่ต้องตกอกตกใจนะคุณผู้ชม
ก๋วยเตี๋ยวที่นี่เนี่ยเขาจะใส่นี่ค่ะไหลบัว
คุณเห็นไหมด้านข้างที่หั่นเป็นท่อนอย่างที่บอกไปใส่ไหลบัวลงไปแทนถั่วงอก
ปกติเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเขาจะใส่ถั่วงอกใส่ผักบุ้งบ้างล่ะแต่คราวนี้
ใส่ไหลบัวลงไปแทนค่ะกินเข้าไปเนี่ยคุณจะได้รู้สึกแบบความแบบ
กรุบกรอบแล้วก็ฉ่ำเพราะว่าไหลบัวมันจะอมน้ำ
นึกออกไหมจะได้รสชาติของน้ำซุปเข้าไปด้วย
รสชาติของน้ำซุปเอามาพูดถึงกันบ้างโอ้โหคุณค่ะ
รสชาตินี่กลมกล่อมเข้มข้นเรียกได้ว่านัวสุดๆนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมสั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบที่เห็นน่ะ
รับรองเลยว่าแซ่บซีดจี๊ดจ๊าดถึงใจกันเลย
มีเสียงแว่วมานะคุณผู้ชมเขาบอกว่าถ้าไม่สั่งเมนูก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยคือสั่งไปแล้วเนี่ยไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย
ถ้ามาไม่ถึงแล้วไม่สั่งก๋วยเตี๋ยวถือว่ามาไม่ถึงที่นี่

แต่ว่าเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่เนี่ยสั่งไปแล้วไม่ต้องปรุงเลย
เพราะว่าเขาปรุงมาให้แล้วรสชาติดีอร่อยอยู่แล้ว
ให้ชิมก่อนปรุงก็แล้วกันนะจ๊ะ
ด้านเจ้าของร้านนะคะคุณอัศวลักษณ์นะคะ

เตี๋ยวไหลบัวเนี่ยนะคิดค้นสูตรขึ้นมาเองเลย
เพราะว่าเห็นว่าไหลบัวเป็นพืชประจำถิ่น
แล้วก็ยังมีสรรพคุณเยอะแยะมากมายนะ
ช่วยบำรุงหัวใจแก่ท้องผูก

มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงด้วย
แล้วก็อีกสารพัดประโยชน์เยอะมาก
ก็เลยตัดสินใจลองเอามาใส่ในก๋วยเตี๋ยว

จนในที่สุดก็ค้นพบวิธีการลวกไหลบัวให้ออกมาแล้วอร่อยกรุบกรอบในที่สุด

โอ้โหต้องมีเทคนิคขนาดนี้นะ

ต้องลวกให้มันพอดีพอดีแล้วมันจะอมน้ำ

เพียงแค่ยี่สิบวินาทีเท่านั้น
สำหรับใครที่อยากจะไป

แวะไปกันได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไกลเปรย์

นครสวรรค์ชุมแสงตำบลเกรียงไกร
อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ

อย่าลืมแวะไปลิ้มลองกันดูได้นะ
คุณผู้ชมนะเวลาทานก็อยากไกวเปแรงนะคะ

มันร้อน ค่อยทานนะคะ

ก็คือใส่เหมือนเกวเปรย์

เวไม่มี เปรย์ไกว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นย้ำนะ

ไหลบัวเนี่ยมันมีเทคนิคในการลวก

เสร็จปั๊บแล้วคุณมาแช่ในน้ำเย็น

ใช่แล้วมันช่วยให้กรอบเลยนะ
ก็เป็นเทคนิคเคล็ดลับการลวกผัก
เพราะว่าคุณชนะชอบลวกค่ะ

เด็กคุณครูแนะนำให้ขายก๋วยเตี๋ยว